เหตุการณ์นี้นะถ้าใครดูทั้งหมดแล้วนะ
นึกว่าต้องมีเจ็บมีตายแต่เชื่อไหมว่า
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นน่ากลัวจริง
ผู้หญิงคนนี้ขับรถเก๋งจะกลับบ้านนะครับ
เห็นข้างหน้ามีอุบัติเหตุหักหลบดิ
หากหลบเสร็จปั๊บเขาบอกรถไปชนขอบทาง
โอ้โหขอบทางเสร็จปั๊บไม่จบแค่นั้น

โอ้ชนกันยังไงไฟลุกขนาดนั้นน่ะ
นี่เที่ยงคืนครึ่งเมื่อคืนคุณผู้ชม
บนสะพานพระรามสี่มุ่งหน้าถนนชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนนทบุรี

ถ้าไม่บอกไม่รู้หรอกไฟไหม้หมดแล้ว

รถเก่งมัสด้าทะเบียนกรุงเทพมหานคร

เจ้าหน้าที่เร่งฉีดน้ำดับไฟใช้เวลาครึ่งชั่วโมงกว่า

ส่วนคนขับรถเป็นผู้หญิงชื่อคุณไอลาดาทองเทา
อายุยี่สิบเก้าปีพลเมืองดีมาลากนะ

หลังจากนั้นไม่ถึงสิบนาทีไฟลุกท่วมเลย
คุณไอลาดามาเล่าบอกว่าเธอมาจากคูบอลนะครับ

ตอนขับขึ้นสะพานเนี่ยนะครับเห็นว่าข้างหน้ามีอุบัติเหตุ
ก็เลยชะลอชะลอแต่ปรากฏว่า
ตอนชะลอเนี่ยรถกระบะมาครับ

รถของเธอพุ่งไปชนขอบปูนแล้วก็พลิกคว่ำ

ฮะ มันเหมือนไฟไฟจะลอยอยู่ข้าง

หลังแล้วหนูก็กระเด็นเลย
เหตุการณ์นี้นะครับมีรถยนต์ได้รับความเสียหายสามคันนะ
ก็คือรถกระบะที่มาชนท้ายรถไฟไหม้ใช่ไหม ครับ
แล้วก็รถที่ไฟไหม้เสียหายใช่ไหม

โอ้โหคุณผู้ชมครับอย่างที่เบิร์ตบอก
ดีจริงเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บฮะ
อ๋อเหรอไฟไหม้ขนาดนี้ชนขนาดนี้เลยนะ
แต่แต่จะไม่โชคดีไม่เคราะห์ดีแบบนี้ทุกครั้งดูดิ